คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้มีการประชุมด่วนนะคะ
ประเมินสถานการณ์การชุมนุมนี้นะคะ
เป็นการประชุมประเมินด้วยความห่วงใย
เกรงว่าจะมีแนวโน้มนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้น
ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้น
และยึดมั่นในหลักสันติวิธีและความรับผิดชอบต่อสังคม
เหมือนที่ผ่านมาสำหรับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพหานครนั้น
ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเห็นว่า
ประกาศดังกล่าวมีข้อกำหนดที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน

เพื่อความจำเป็นในการระงับเหตุที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง
ตามหลักของกติการะหว่างประเทศ
ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
มาตรการจำกัดสิทธิดังกล่าวควรใช้ในระยะเวลาที่จำกัด
ตามความจำเป็นของสถานการณ์นะคะ
ดังนั้นทางกสมบอกว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลาย
ควรยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันทีนะคะ
สำหรับแกนนำผู้ชุมนุมที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้
ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐดูแลให้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน
ในกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่โดยไม่ชักช้า
พร้อมทั้งแจ้งสถานที่ควบคุมตัวให้กับญาติพี่น้องได้ทราบด้วยนะคะ
กสมกำลังติดตามประสานกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
ให้มีการดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด
และกสมจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ซึ่งเห็นว่าการใช้มาตรการทางกฎหมายเป็นหลัก
อาจจะไม่ใช่หนทางเดียวในการแก้ปัญหา
กระบวนการในรัฐสภาควรเป็นหนทางที่ทุกฝ่ายยอมรับได้
รวมทั้งควรเคารพความแตกต่างทางความคิดความเชื่อ
ระหนักถึงการเคารพสิทธิมนุษยชนระหว่างกัน
เพื่อให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันในสังคม

ค่ะ กรรมการสิทธิ์ก็เป็นห่วงเรื่องการประกาศใช้พรก.

ตามรายงานจากรัฐบาลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับมานะครับท่านผู้ชมครับ
มีรายงานข่าวจากธรรมเนียบรัฐบาลบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ที่สิบหกตุลาคมเวลาสิบนาฬิกา
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
คือเนื้อหาสำคัญของการเรียกประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ย
เป็นการประชุมคอรมอลนัดพิเศษก็เพื่อรายงานต่อที่ประชุมคอรมอให้ทราบ
ถึงกรณีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตามขั้นตอนกฎหมายนายกจะประกาศใช้ต้องขออนุญาตครม.ด้วยนะฮะ
ศกรัฐบาลบอกว่ามีความจำเป็นนะครับ
ที่รัฐบาลต้องประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
แต่รัฐบาลยืนยันว่าพร้อมรับฟังความเห็นที่แตกต่าง
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานไม่ทำผิดกฎหมาย
เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะที่โฆษกรัฐบาลท่านได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะ ก็เพื่อที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยในประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ถือว่าเป็นการที่จะป้องกันการที่จะเกิดความรุนแรงได้ในอนาคตทั้งนี้นะครับเราจะเห็นจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ มีเหตุการณ์ที่อาจจะเรียกว่า มีผลกระทบนะครับกับ
คนชาวไทยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
นั่นก็คือการที่ได้มีการกระทบกับทางด้านขบวนเสด็จนะครับ

แล้วก็มีการกล่าวล่วงสถาบันต่างนะครับ
ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยการใช้วาจาปลุกปั่นก้าวล่วงนะครับ
รัฐบาลเองก็อยากที่จะป้องกันให้ไม่ให้เกิดการ เผชิญหน้ากันนะครับ
กับประชาชนคนไทยด้วยกันเอง
จะเห็นว่ามีหลายส่วนเลยทีเดียวที่ แสดงความท่าทีนะครับ
ที่ไม่ต้องการที่จะให้กลุ่มที่มาชุมนุมนะครับ
ได้ก้าวล่วงแล้วก็ได้พาดพิงนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเมื่อวานนี้อีกนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลเองมีความกังวลนะครับ
จึงได้ดำเนินการเพื่อที่จะป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศนะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการเผชิญหน้ากับกลุ่มที่มีความคิดเห็นต่างกันนะครับ
ทั้งนี้ผมคิดว่าในเรื่องของการที่จะพูดคุยกันนะครับ
ยังมีโอกาสที่จะเป็นเวทีในการที่จะรับฟังความคิดเห็นต่างได้อยู่นะครับ
ในขณะเดียวกันผมรัฐบาลเองก็อยากที่จะให้ ผู้ที่มี ชุมนุมทั้งหมดนะครับ
ได้เคารพในสิทธิและเสรีภาพนะครับของส่วนรวมด้วย